เราเปิดรายการด้วยชายที่ชอบโชว์ใช่ไหม
แล้วก็แกว่งแกว่งโชว์คนคนนี้เลยครับ

ปลายมันไม่มนปลายมันแหลมมาสิคุณผู้ชม
ตำรวจก็ต้องเอาไม้งามไปสยบสิ

หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดหยุดหยุด
โดนไม้งามเข้าไป สามสี่ อันคุณผู้ชมมากดตัวลงพื้นเลยครับ
ครับสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้เอง กว่าจะจับตัวได้ก็เล่นเอาเหนื่อยอะ
มันสู้ด้วยคุณผู้ชมนี่เอาท่อนขานะของพี่ตำรวจกดคอไว้เลยครับ
คือตอนแรกเนี่ยไอ้ชายเสื้อน้ำเงินกางเกงยีนเนี่ยนะ
ถือมีดแกว่งไปมาแกว่งไปมาแล้วก็เดินหนีตำรวจสภ.กาฬสินธุ์ครับ
สุดท้ายจนมุมก็เลยโดนชาร์จไปชาวบ้านเนี่ยเห็นผู้ชายคนนี้ท่าทางเหมือน
น่าจะเมายาคุณผู้ชมถือมีดเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวธนาคารธกสสาขากาฬสินธุ์
ชาวบ้านก็กลัวจะมาทำร้ายคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยเลยแจ้งตำรวจเลยครับ
ให้มาดูหน่อย แต่พอชายคนนี้เห็นตำรวจนี่ตกใจวิ่งหนีเตลิดไปเลย
เข้าตลาดทุ่งนาทองครับตลาดร่วมใจการเกษตร
จนถึงห้างเนี่ยระยะทางกว่าสองกิโลเมตรนะโอ้โหตำรวจก็วิ่งไล่ไป
เหนื่อยแทนตำรวจตำรวจก็ไล่ตามไม่ลดละครับ
สุดท้ายเขาก็หนีไม่รอดชายคนนี้ทราบชื่อว่านาย
ถาวรอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวอำเภอยางตลาด
ก็เจ็บที่ศีรษะนะพอโดนจับได้เนี่ย
ก็มีการแจ้งกู้ภัยมาช่วยประถมพยาบาลครับ
ตอนทำแผลเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเดินเท้ามาเลยนะ
จากบ้านหลุมข้าวอำเภอยางตลาดโอ้โหนี่เดินมาสิบห้ากิโล
โหดูหน้าเลือดเลือดเต็มหน้าเลยอืม
แล้วทีนี้พอเดินมาสิบห้ากิโลพอมาถึงตัวเมืองกาลสิน
ก็อ้างว่ามีชาวบ้านจะทำร้ายผมก็เลยวิ่งหนีตายออกมา
พกมีดติดตัวมาด้วยเขายืนยันนะ
ผมไม่ได้ฝันไม่ได้เสพยาไม่ได้หลอนอะไร

พี่พาผมไปรักษาหน่อย พี่มีข้าวไหมอะ

หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าหนีมาแต่ไส ฮะ มาแต่บ้านเลยหลืมเขา โอ้ยผมหนีตายมาแต่บ้านลืมเขาว่า

ผมเป็นบ้านลูกเขาขึ้นอะไรขาผมเลยเขาไปเลยดีเปิดบ้านเอาผมไม่เหลียวไปโอ้ย นี่ว่าพี่ เครื่องซื้ออะไรผมอยู่ผมว่าเมื่อซื้อที่ฮักผมไหม บ่ฮักจังไหนพาไป
ดูจากแผลแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคือ

ใครหรือว่าเป็นแผลที่เกิดจากตอนโดนตำรวจคุมตัวนะแต่เบื้องต้นเนี่ยตำรวจให้แพทย์ตรวจร่างกาย
ว่าถาวรเสพมาหรือเปล่าเออว่าต้องตรวจหน่อยว่าเสพยาหรือเปล่า
นะครับแล้วก็ประสานญาติมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ